สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมทราบหรือยังครับว่า
ล่าสุด ประเทศไทยเราได้แชมป์มาอีกหนึ่งแชมป์แล้วครับ
แชมป์ของการเสียชีวิตบนท้องถนนมากที่สุด
เป็นอันดับหนึ่ง เมื่อเทียบกับอัตราประชากร
แล้วมีตัวเลขระบุว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้น
จากอุบัติเหตุ ประมาณห้าแสนล้าน ต่อปี
ผมหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาจ่อหัวก็เพื่อจะพูดถึงเรื่อง
ที่คุณสืบตระกูลบอกเมื่อสักครู่
ก็คือว่าเมื่อวานนี้มีคำตัดสินของศาล
คดีหนึ่ง ที่น่าจะมีนัยยะสำคัญ
ต่อการที่จะลุกขึ้นมาฉุกคิดในการป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนน
คือตัดสินคำตัดสินของศาลอุทธรภาคสอง แผนกคดี ผู้บริโภค
ที่พิพากษาให้เจ้าของคิวรถตู้กับบริษัทขนส่งหรือบขศ.
ร่วมกันจ่ายเงิน ยี่สิบเอ็ดล้านสามแสนบาท

คำพิพากษาตัดสินมีขึ้นเมื่อวานที่เองครับ

สรุปอีกทีหนึ่งก็คือว่า
เมื่อวานนี้ศาลจังหวัดนนทบุรี

นัดอ่านคำพิพากษาสารอุทธรณ์
ดีที่โจทย์คือนายเหียนหมวดหมดภัยกับพวกยื่นฟ้อง
ฟ้องนางสาววาสนาจันเอียนจำเลยที่สอง
ฟ้องบริษัทขนส่งจำกัดจำเลยที่สาม
เป็นคดีผู้บริโภค เรียกค่าเสียหาย พร้อมดอกเบี้ย

เหตุเนี่ยมันเกิดวันที่สองมกราหลังจากปีใหม่ผ่านพ้นไปหนึ่งวัน
ท่านคงจำได้เรื่องรถตู้โดยสารประจำทางสายจันทบุรีกรุงเทพ
พุ่งข้ามเลนเลยครับเหาะเหินมาเลยไปชนเอารถกระบะ ที่แล่นสวนทางมา
เกิดเหตุเพลิงลุกไหม้ทั้งสองคันเลยครับ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตจากรถตู้โดยสารทั้งหมดสิบสี่ราย
ผู้โดยสารในรถกระบะเสียชีวิตสิบเอ็ดราย
รวมกันแล้วยี่สิบห้าราย
คดีนี้ศาลชั้นต้นได้พิพากษาเมื่อวันที่สี่ตุลาหกหนึ่งไปแล้ว
ให้บขศ จำเลยที่สามและจำเลยร่วมที่หนึ่งที่สองคือทายาทของคนขับ
ให้ช่วยกันจ่ายค่าสินไหมทดแทนแก่ญาติผู้เสียชีวิตรวมยี่สิบกว่าล้าน
ต่อมา ศาลอุทธรภาคสอง แผนกคดีผู้บริโภค
มีคำพิพากษาให้หุ้นส่วนจำกัดที่ว่า
นี้ พร้อมด้วยบริษัทขนส่งรับผิดชอบ ต้องใช้เงินทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด ล้าน กว่าพร้อมดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้า ต่อปี
ให้จ่ายจากค่าสินไหมทดแทนกึ่งหนึ่งของค่าเสียหายที่ศาลชั้นต้นกำหนด
ที่บขศต้องโดนด้วยเนี่ยเพราะศาลเห็นว่าบขสมีหน้าที่กำกับดูแลให้เจ้าของรถร่วม

มาตรการในการควบคุมกำกับดูแลการเดินรถอย่างเคร่งครัด
แต่ว่าบขสปล่อยปละละเลยให้เจ้าของรถร่วมควบคุมดูแลกันเอง
จนทำให้คนขับรถติดต่อกันหลายเที่ยว อ่อนล้า ไม่สนใจในความปลอดภัยของผู้โดยสาร
คดีนี้น่าจะเป็นบรรทัดฐาน ที่จะทำให้ต่อไปนี้ คนที่เป็นเท่าแก่
จะต้องรู้ว่าคุณควรจะต้องทำยังไง
แต่ก่อนเนี่ยเอาโทษเฉพาะคนขับ คนขับชนแล้วหนี ที่หนีไม่ได้ก็คือเสียชีวิตพร้อมกันด้วย
แต่จากการตัดสินนี้ เจ้าของรถคุณต้องรับผิดชอบด้วย
ถ้าเจ้าของรถรับผิดชอบด้วย เจ้าของรถจะต้องระวัง ว่าการที่คุณเห็นแก่ได้
คุณให้คนขับขับควงกะควงเที่ยวเขาไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน
ถือว่าปีใหม่ผู้โดยสารเยอะ รีบเอาเงินไว้ก่อน
ขับกลับไปกลับมากลับมากลับไปไม่ได้พักไม่ได้นอน
ในที่สุดเขาก็หลับใน และมันก็เกิดเหตุอย่างว่า
ฉะนั้น ถ้าคุณปล่อยประละเลยอย่างนี้ คุณจะต้องโดนหนัก
คุณจะต้องโดนหนัก จากนี้ไปก็จะต้องปฏิบัติกันเคร่งครัด
ได้มากน้อยแค่ไหนไม่รู้เพราะว่า จำได้ว่ามีระเบียบว่าต่อไปนี้
โชเฟอร์ที่ขับรถโดยสารทางไกล ประมาณสี่ร้อยกิโล
ต้องเปลี่ยนคนขับทีนึง จากกรุงเทพไปเชียงใหม่
ต้องเปลี่ยนคนขับทีหนึ่งกลางทางแถวนครสวรรค
ที่ไหนก็ตามแต่ แต่ในสภาพความเป็นจริงไม่มีหรอกครับ
ควงไปยาวไปเลย แล้วบางทีก็ตีกลับต่อมาอีก
เพราะคนขับขาด ในช่วงเทศกาล รถต้องวิ่งเยอะ สุดท้ายขึ้นมา มันก็เกิดอุบัติเหตุอย่างที่ว่านี่แหละ
แล้วจะทำกันยังไง ฉะนั้นต่อไปนี้คนเป็นเจ้าของรถ จะต้องระวัง
เกิดเหตุขึ้นมา คุณโดนด้วย แล้วประเภทไปรับคนที่ไม่มีความชำนาญมา
มาขับรถ ขอแค่ว่ามีใบ อนุญาตใบขับขี่สาธารณะพอแล้ว ประสบการณ์ยังน้อยอายุยังน้อย
เกเล ดื่มเหล้า ก็รับเอาไว้ก่อนเพราะว่าคนขับที่มีคุณภาพเขาบอกตอนนี้หายาก
และค่าจ้างแพง ฉะนั้นจ่ายเงินถูกได้คนขับที่ไม่มีคุณภาพมา
ก็มาเกิดเหตุอย่างนี้ มันไม่คุ้มหรอกครับ
คุณต้องเปลี่ยนทัศนคติใหม่ บขสเองที่เป็นคนควบคุม
คุณปล่อยปละละเลยมาตลอด คุณปล่อยปละละเลยมาตลอด แต่ผลจากการตัดสินคดีนี้บขสโดนเข้าไปด้วย
ต่อไปนี้นายสถานีบขศทุกแห่ง จะต้องจำใส่ใจไว้เลยว่า
ถ้าคุณปล่อยปลาละเลยมีเรื่องขึ้นมาคุณโดนด้วย

เป็นหนึ่งในสาเหตุ
ที่ปลุกให้คณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับการดูแลเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนน
เกิดคิดขึ้นมาได้ว่ารถตู้เนี่ยมันไม่เหมาะที่จะใช้เป็นรถโดยสาร
รถตู้เนี่ยต่างประเทศเขาเอาไว้ขนของ

รถตู้เปิดประตูได้ข้างเดียวด้านซ้ายมือ
ไฟไหม้ไฟคลอก รถพลิกคว่ำทีนึงกว่าจะมุดออกมาได้ตายกันเกือบหมด
ฉะนั้นก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่า รถตู้ไม่ควรจะเอาบรรทุกผู้โดยสารแล้ว
แล้วคิดว่ารถที่จะมาแทนน่าจะเป็นรถมินิบัสใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง
มีทางออกทางลง ดีกว่ารถตู้
แล้วก็ออกมาตรการกำหนด ว่าต้องภายในปีนั้นปีนี้
รถตู้จะหายไปจะมีมินิบัสเข้ามาแทน
เอาใครไม่มีเงินที่จะซื้อออกเงินกู้ ดอกเบี้ยต่ำให้ค่อยๆเปลี่ยนไป
แต่ว่าแผนการนี้ ถ้าจะล้มเสียแล้ว
เพราะว่าพอรัฐมนตรีศักดิ์สยามมาก็มีแบะท่าว่าจะต่ออายุให้รถตู้วิ่งไปก่อน
อ้างว่าเศรษฐกิจกำลังแย่ผู้ประกอบการเดือดร้อน
อันนี้ก็ ก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงกันแน่
จากอุบัติเหตุครั้งนั้น ทำให้มีมาตรการอย่างหนึ่งขึ้นมา
ก็คือว่าต่อไปนี้รถโดยสารทุกคนทุกคัน
คุณใช้ความเร็วเท่าไหร่ คุณขับชวัดเฉวียนสวิสวัสดไหม
ฉะนั้นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สองมกราปีหกสิบ
นำมาสู่อะไรครับหนึ่งคำตัดสินของศาลเมื่อวานนี้
จะทำให้เจ้าของรถเท่าแก่ ต้องระมัดระวังมากขึ้น
ที่คุณเห็นแก่ได้ ใช้คนโดยไม่ให้เขาพักเขาผ่อน

การมาขับรถตู้มาขับรถโดยสารมาขับรถบัส
มีเรื่องขึ้นมาคุณต้องจ่ายเงินหนักเลย
แต่ว่าคุณไม่ได้เอาใจใส่ คุณปล่อยให้รถร่วม
เท่าแก่ ดูแลกิจการกันอย่าง ไม่ระมัดระวังคุณต้องโดนด้วย
นี่คือ อุบัติเหตุวันที่สองมกรา ที่เป็นต้นเหตุที่ผมคิดว่า
มีข่าวดีในเชิงนัยยะสำคัญศาลที่ตัดสินเมื่อวานเนี่ยตัดสินไว้คงจะเป็นบรรทัดฐานละ
ต่อไปนี้ รถชน เกิดอุบัติเหตุคนตาย คนบาดเจ็บคนพิการเจ้าของรถต้องรับผิดชอบด้วย
ไม่ใช่โยนภาระให้กับคนขับอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีในภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
อย่างที่อาจารย์บอกเป็นนัยยะที่สำคัญจริงนะครับ
แล้วก็ญาติผู้เสียชีวิตบอกว่าอยากให้มีการยกเลิกรถตู้

ผู้ประสบอุบัติเหตุจากรถตู้ด้วยนะครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลิกขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ